นี้นะคะสรุปออกมาแล้วนะคะการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
แต่ชื่อไม่เหมือนการอภิปรายก็คือนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีอีกห้าคน
ได้รับการไว้วางใจนะค่ะมตินี่คือผ่านเลยนะคะ
ทำหน้าที่ประธานการประชุมเพื่อพิจารณาลง
ในยติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลรวม หก คน
ผลปรากฏว่ารัฐมนตรีทุกคนได้ไปต่อค่ะ
เพราะว่ามีสอสอยกมือไว้ใจในจำนวนมากกว่ากึ่งหนึ่ง

โดยรัฐมนตรีที่ได้คะแนนไว้วางใจมากที่สุด
เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ
ได้คะแนนไว้วางใจสองร้อยเจ็ดสิบเสียง
ไม่ไว้วางใจหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเสียง

ไม่ลงคะแนนหนึ่งคน

งดออกเสียงสิบไม่ลงคะแนนหนึ่งค่ะ
ส่วนอันดับที่สามนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
แม้ว่าคะแนนไว้วางใจจะเท่ากับนายศักดิ์สยาม

มากกว่าในศักดิ์สยามนะคะนายอนุทินถูกถูกไม่ไว้วางใจ
หนึ่งร้อยเก้าสิบหกเสียงก็คือมากกว่าเสียงเดียวเท่านั้นเองนะคะ
งดออกเสียงสิบเอ็ดค่ะอันดับสี่นายชัยวุฒนาคม
ธนาคมนานุสรนะคะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล
เพื่อเศรษฐกิจและสังคมค่ะ ไว้วางใจสองร้อยหกสิบเจ็ด
ไม่ไว้วางใจสองร้อยสองงดออกเสียงเก้าค่ะ
ส่วนคนนี้ลุกขึ้นพูดทุกวันเลย
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ได้คะแนนไว้วางใจเป็นอันดับที่ห้าก็คือเป็นอันดับที่น้อยที่สุด
สองร้อยหกสิบสี่ เสียงค่ะไม่ไว้วางใจสองร้อยแปดเสียง
และมีผู้งดออกเสียงสามคน และอันดับสุดท้ายนะคะ
นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
คะแนนไว้วางใจสองร้อยหกสิบสามไม่ไว้วางใจสองร้อยเอ็ด
งดออกเสียงสิบไม่ลงคะแนนหนึ่งค่ะ
หลังจากลงคะแนนเสร็จเรียบร้อยทุกคนได้ไปต่อ
พลเอกประยุทธ์จันโอชาค่ะกล่าวถึง ผลการลงคะแนนเนี่ยนะคะ
บอกว่าก็พอใจกับผลคะแนนที่ได้ไม่ว่าคะแนนจะมากหรือจะน้อยกว่าใครก็ตาม
เนื่องจากจะได้ทำงานต่อให้มันเรียบร้อยมันมีหลายอย่างที่ต้องทำ
ส่วน คะแนนที่ ออกมา มีนัย ยะอะไร หรือไม่ นายกตอบ สั้น อย่างไรก็ตามตลอด ปีของ รัฐบาลการ จัดหา วัคซีนที่ไม่
ไม่รู้เป็นเรื่องของคนที่ยกมือโหวตฟังเสียงนายกค่ะ
ฝากฝั่งของฝ่ายค้านค่ะนายพิธาริมเจริญรัฐ
หัวหน้าพักเก้าไกลบอกว่าผิดหวังผิดหวังกับผลที่ออกมาค่ะ
ยุบสภาได้เร็วนี้
และนายกควรพิจารณาตัวเองเพราะทั้งหมด มันสะท้อนถึงความชอบธรรมในรัฐบาลค่ะ
ส่วนการอภิปรายสี่วันที่ผ่านมาเนี่ยนะคะแต่ละวันเข้มข้นมากยิ่งขึ้น
โดยเฉพาะวันนี้ที่เป็นการลงมติก็คือวันสุดท้ายขออภัยเมื่อวานนี้นะคะ
และในช่วงช่วงที่มีการประชุมมันมีความวุ่นวายเกิดขึ้นเล็กน้อยค่ะ
นายยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสมหาสารคามจากพรรคเพื่อไทย
บอกขอหารือกรณีที่ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำ สำนักนายก รัฐมนตรี แล้วการแถลงข่าว เนี่ยท่านประธานครับมาใช้ โพเดียม
มาใช้โพเดียมรัฐสภาแถลงข่าวทั้งทั้งที่ไม่ได้เป็นสอสอ
ทำให้นายเวียรกรคำประกอบสสนครสวรรค์ภักดิ์พลังประชารัฐ
ลุกขึ้นประท้วงวันนี้มันเป็นวันลงมติ
ไม่ใช่มาพูดเรื่องอื่นก็ประท้วงกันไปนะคะ
ซึ่งคนที่ลุกขึ้นประท้วงก็เคยถูกชกปากมาแล้ว
ในห้องผู้นำฝ่ายค้านในข้อหา
พูดอะไรไม่เข้าท่าค่ะเคยมีเหตุการณ์กันมาแล้วนะคะ
จนทำให้เกิดการถกเถียงกันลั่นเลยระหว่างทั้งสองฝ่าย
แบบไม่มีใครเกรงใจใครเลย
จนสุดท้ายแล้ว คุณชวนหลีกภัยค่ะ

แล้วก็ขอให้คือพูดคำนี้ค่ะ
อายชาวบ้าน บ้าง ฟังเสียงช่วงนี้หน่อยค่ะเพราะว่าขอ อนุญาตไว้แล้วครับ
อย่างน้อยเนี่ยถ้าเรา
ถ้าเราไม่เกรงใจสภานี้ก็อายชาวบ้านบ้าง
คำพูดที่ไม่เหมาะสมทุกคนเลยนะครับ
คนก็จับตาดูแล้วก็ภาพของสภาเราก็อยู่ที่พวกเราเนี่ย
นี่เป็นเหตุการณ์ความวุ่นวาย ที่เกิด ขึ้น ที่ผ่านมาอ่า เจ้าหน้าที่ ขึ้นรูปไว้สิครับ

ส่วนบรรยากาศ ที่เป็น สีสัน ก่อนที่จะ มีการลงมติจิต วัฒนะ และอีกสามคนเนี่ยผมไม่รู้

นายศิระเจนจาคะสสกรุงเทพมหานครจากพลังประชารัฐ
ควักพระหลวงพ่อป้อม

ระบุว่าเป็นคนละองค์นะกับที่เคยห้อยไว้ก่อนหน้านี้
เพราะครั้งนี้พิมพ์ใหม่เขียนชื่อถูกต้องทุกอย่าง
พร้อมบอกด้วยว่าใครปองร้ายไม่ได้กินผมแล้ว
ถ้าผมต้องคล้องหลวงพ่อป้อมอยู่
ซึ่งนายศิระมีแผนว่า จะทำหลวงพ่อป้อมแจกประชาชนด้วย